ไม่ต้องใส่ซองเวลาดอมแต่งงาน
พี่ให้สิ่งดีดีดอมจะรักพี่เยอะขึ้นเป็นกองเลย อะไรอะ

คลกหินที่บ้านและยกจนตัวสั้นแต่มันก็ไม่ไอหนีส่วนพี่อ๋อนายกได้ยกดีชอบฟังที่พี่ว่าสวยสวย สวย รู้อนาคต เฮ้ยแต่แต่แต่บ้านผมไม่เป็นแบบนี้นะ สบายแล้ว แล้วฮะ
ตะโกนมานะ เบิร์ตซักผ้าผมสวนกลับเลยนะ ว่า
สวนกลับอีกรอบผงซักฟอกอยู่ไหน อย่าให้
อย่าให้ขึ้นอย่าให้ อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขอขึ้นแล้วนี่ใครตะขาบเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคุณผู้ชมคือพี่ที่เป็นคนให้เนี่ยแกบอกว่าของใช้จำเป็นทั้งนั้น ครับผม
อมดูไว้นะคะกะละมังซักผ้า เห็นแล้วไม่อยากแต่งเลยอะพี่ปุ้ย กลัวเหนื่อย
ดอม หอบเดี๋ยวนี้มันมีสะดวกซักเยอะ

นะ แต่งไปแบบนี้มือเปื่อยแน่นอน เออ

ของขวัญเจ้าบ่าวจงรับหน้าที่นี้ไป

ของขวัญนี้ให้กับเจ้าบ่าวนะคะคนโพสต์ก็คือคุณมนตรีพิจิตรอาจบอกว่าคือคนที่แต่งงานเนี่ยเป็นน้องที่ออฟฟิศสนิทกัน
ก็เลยตั้งใจจะมอบของขวัญเหล่านี้ให้

ไหนแบบมือดิมือมือรอบก่อนแล้ว
แล้วนะ ค่ะแขกเรือเห็นไหมคะ
แต่ละคนนี่เออเซอร์ไพรส์ดียกมือถือมาถ่ายคลิปกันใหญ่เลยนะคะ
ปกติเราให้ซองพี่เบิร์ตต่อไปดอมแต่งงานเราไม่ต้องให้ซอง

ไม่จำเป็นตรงไหนเราดอมดูสิแต่ละอย่างจำเป็นทั้งนั้นนี่เห็นไหม
เออ ยิ้มใหญ่เลยเจ้าบ่าว

ว่าเจ้าบ่าวก็ได้ซองเหมือนนะเป็นซองผงซักฟอก

สบายแล้วเจ้าสาวบอก